ทุกผู้ชมครับผู้ชายคนหนึ่งเมาฮะเมาอยู่ที่มุกดาหารนะครับ
คือทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาต้องไประงับเหตุกัน
เอางี้ดีกว่าปล่อยดีกว่า
พอปล่อยไปเนี่ยคลานบนทางเท้าแปลงร่างเป็นสิงสาราสัตว์ต่างนานา
หลายตัวด้วย ไปดูนะฮะ ค่ะ

ไม่รู้เป็นไรอ้าวลงไปรถเหยียบเลยรถเหยียบเลยลงไปแล้ว นั่นนั่นนั่นนั่นนั่นนั่น โอ้เสือโคร่งก็มี

นั่น ใช่ด้วยเขาพูดแล้ว นั่น
โอ้เสือดาวนี่ใคร
ว้าน่ากลัวจังเสือสมิงครับเสือสมิงขึ้นแล้ว

ทางพี่เทศกิจของเทศบาลเมืองมุกดาหารก็เลยมา
มาถึงบอกไม่เป็นไรอยู่ทางเท้าอยู่แล้วไม่อันตราย

คุณผู้ชมว่าเป็นตัวอะไรได้บ้างคะ

แล้วเดี๋ยวค่อยไปพาไปทีเดียวเจ้าหน้าที่บอกเอาให้เต็มที่ก่อน
นี่คือข้างตลาดราตรีนะครับ
อยู่หน้าสารกลางจังหวัดมุกดาหารนะครับ

ทางเทศกิจบอกว่าชาวบ้านโทรมาแจ้ง
บอกผู้ชายคนนี้มีอาการแปลกช่วยมาดูหน่อย
มาถึงเขาก็เลื้อยอยู่บนทางเท้า
นี่คำรงคำรามเห็นไหมอ่า

เขาเปลี่ยนท่าทางไปเรื่อย
เป็นเสือสมิงเสือดาวเสือโครง

จะของขึ้นหรือว่าของเข้าหรืออะไรก็ไม่รู้
เจ้าหน้าที่บอกเอาให้เต็มคาราเบลไปเลย
เสร็จแล้วก็พาไปนั่งพัก
สงบสติอารมณ์ ก่อนจะพาไปโรงพัก
คนขับสำล้อแถวนี้นะครับบอกว่า
ผู้ชายคนนี้เป็นแบบนี้ประจำนะฮะ

จะแปลงร่างเป็นสัตว์ชนิดต่าง
ตามที่เขาศักดิ์เอาไว้บนร่างกายของเขา

เสือโครงเสือดาวตะขาบก็มี

สักไซอิ๋วด้วยนะชาวบ้านเขาบอก

ที่ชาวบ้านบอกว่าศักดิ์ไว้หลายอย่างเหลือเกิน

นี่งูอ่าเป็นงู

นี่เป็นเสือโครงแล้ว
เดี๋ยวฟังเทศกิจหน่อยนะฮะ
คนนี้เขาไปสักอะไร

เต็มตัวมาครับพอเวลาของขึ้นมา

เขาก็บอกว่าเป็นประจำ
หลังจากที่เขาสงบลง

เจ้าหน้าที่กำลังพยายามประสาน